คุณผู้ชมครับในช่วงเวลาระหว่างทางของการหาเสียงเลือกตั้งสอสอในขณะนี้เนี่ย
มีการพูดถึงเรื่องอำนาจของ สองร้อยห้าสิบ สว.
ที่มาจากการสัญหาและการคัดสรรของคอสช.
ใครที่อยากทราบว่าอำนาจและที่มาที่ไปของสองร้อยห้าสิบสวนี้

การเคาะครั้งสุดท้ายของคสช สอง สวสองร้อยห้าสิบคนมีหน้าที่จะต้องเลือกนายกรัฐมนตรี
ร่วมกับสสที่มาจากการเลือกตั้งด้วย สาม หัวหน้าคสช.เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งสวสองร้อยห้าสิบคน จะร่วมเลือกด้วย
ฉะนั้น โดยนัยยะสำคัญสามเรื่องนี้ จึงกลายมาเป็นที่มาของการวิพากษ์วิจารณ์มากจากภาคฝ่ายการเมือง
เอาดูสิครับว่าสวสองร้อยห้าสิบคนมาจากไหนอันนี้เป็นข่าวมาแล้วไม่ต้องพูดซ้ำ
แต่เอาเฉพาะหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน
คนซึ่งเป็นสวส่วนมากเนี่ยมาจากไหน ที่จะสัญหามา
มีคำตอบจากรองวิศนุว่าเบื้องต้นเนี่ย จะจะเอาชื่อ
จากคนที่เคยเป็นสปช สมาชิกปฏิรูปแห่งชาติคนที่เป็น
สปทสมาชิกปฏิรูปประเทศ คนที่อยู่ในสนชสภานิติบัญญัติ
พูดง่ายง่ายว่าเอามาจากสามเข่งนี้ก่อน เข่งที่หนึ่งสปช.
ท่านจำได้ใช่ไหมครับสปชตอนที่มีการยึดอำนาจใหม่
ตั้งคนขึ้นมากลุ่มหนึ่ง เพื่อให้เป็นสมาชิกปฏิรูปแห่ง
ชาติ แล้วก็ ดูว่าประเทศไทยจะปฏิรูปอะไรบ้าง อพอชุด
นั้นพ้นหน้าที่ไปก็มีสปทสมาชิกปฏิรูปประเทศก็
เอาเรื่องที่ ชุดสปช เสนอไว้ศึกษาไว้มาต่อยอดต่อว่า
จะปฏิรูปประเทศด้านไหนยังไง อ่าและสุดท้ายขึ้นมาเขา
ก็มาตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ สิบเอ็ด ด้าน มาจากคนไม่
กี่คนหรอกครับ ฉะนั้นก็แปลว่าสปชสปทที่ทำงานผ่าน
มาเนี่ย ถ้าจะว่า เหนื่อยเปล่าก็ว่าได้แต่ว่าเอาล่ะก็เป็น
การเริ่มต้น ฉะนั้น ทั้งสมาชิกสปชสมาชิกสปท รวม
ทั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติ ที่ยังทำงานอยู่ตอนนี้
และกำลังจะพ้นหน้าที่เนี่ย สามเข่งนี้ จะเอาชื่อมา แล้ว
ก็มาบวกกับกลุ่มอื่นด้วย แล้วสุดท้ายคัดมาให้เหลือ
คน แล้วก็ส่งให้ คสชคณะกรรมการสรรหาที่มีผล
เอกประวิทย์เป็นผู้ดำเนินการนี่แหละ แล้วเคาะว่า ใครจะได้
มาเป็นสวถ้าเห็นที่มาอย่างนี้แล้วก็ช่วยไม่ได้ที่
ฝ่ายการเมืองเขาบอกเอ้า สองร้อยห้าสิบคนนี้จะโหวตให้ใครล่ะครับ
ระหว่างคนที่ตั้งเขามากับโหวตให้กับคนที่มาตามคันลอง
ที่มีคะแนนเสียงมากที่สุด เขาเสนอใครเป็นนายกสว.
ก็ต้องเคารพความคิดเห็นนั้น เพราะว่ามีฉันธานุมัติมาจากประชาชน
หรือจะเลือกคนที่มีบทบาทสำคัญที่ตั้งขึ้นมา
คนก็คิดกันอย่างนี้แล้วก็มีวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ว่านี่เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองกันอย่างมาก
ในช่วงที่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรี
มีเสียงค่อนแคะเยอะเรื่องนี้ สุดท้าย นายก ท่านไปพูดในทำนองที่ว่า
ทำไมทำไมไปดูหมินน้ำใจคนที่จะมาเป็นสว
ว่าเขาเขาจะเลือกใครว่าเขาจะต้องเลือกคนที่ตั้งเข้ามา
เขามีอิสระเขาจะเลือกใครก็ได้
เขาอาจจะไม่เลือกอย่างที่นักการเมืองคิดก็ได้
ฉะนั้นอย่าไปประมาทเขา
นายกพูดอย่างนี้ก็แปลว่าเออคนก็มีความหวังขึ้นมาว่า
เป็นไปได้ไหมที่สวสองร้อยห้าสิบคน
พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะคำนึงถึงคันลองประชาธิปไตย
มากกว่า อพอนายกพูดอย่างนี้พรรคการเมืองเขาก็มีความหวังนะครับ
เขาก็ตั้งความหวังไปถึงสวสองร้อยห้าสิบคนว่า
ควรจะคำนึงถึงศักดิ์ศรีควรจะคำนึงถึงความถูกต้อง
มากกว่าที่จะคำนึงว่า คนที่ตั้งมาเป็นใคร
แล้วก็ต้องเลือกคนที่มีส่วนตั้งมา ถ้าอย่างนี้ ก็มีความหวัง
อย่างนี้ พักการเมืองต่างก็มีความหวัง แล้วดูเหมือนว่า

ก็ซึมซาบความรู้สึกนี้อยู่ จึงมีเสียงจากแกนนำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า
จะพยายามหาเสียงเอาชนะให้ได้ แล้วก็คาดหวังว่า
คนที่จะมา ตั้งรัฐบาลต้องมาจากเสียงที่ประชาชนมาเลือกมามากที่สุด
เคารพตรงนั้นอ้าวถ้าเป็นอย่างนี้ ก็โหมหาเสียง
เพื่อจะได้ผู้แทนให้มากที่สุดและมาเป็นแก่นำตั้งรัฐบาล
แล้วถึงเวลานั้นสวถ้าจะโหวตให้กับพักพลังประชารัฐ
ก็ไม่ได้ผิดคันลองตรงไหนเพราะพรรคพลังประชารัฐ
มีเสียงมาก ชนะการเลือกตั้งว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่ว่าถ้าไม่เป็นอย่างนั้น ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น
ก็มีเสียงเตือนว่า ถ้าสว
เลือกนายกรัฐมนตรีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ฝืนความรู้สึกของสังคม
ฝืนความรู้สึกประชาชนเขาก็เตือนว่าให้ย้อนกลับไปดู
อย่าคิดว่ามีอำนาจแล้วจะใช้อำนาจยังไงก็ได้อ่า
มีนักการเมืองหลายคนบอกให้ย้อนกลับไปดู เหตุการณ์พฤษภาคมธมิน
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผ่านมานานแล้วนะครับ
แต่ก็ยังจำกันได้ว่าเกิดวิกฤตตอนนั้น
เกิดอะไรขึ้นกับพลเอกสุจินดาคลาประยูร ฉะนั้นก็มีเสียงเตือนเรื่องนี้มา
แต่ว่า ข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
เป็นการเลือกตั้งที่ประชาชนมีความหวังมากครับ พรรคไหนจะชนะไม่สำคัญ
นโยบายใครดีกว่าใครคนก็ว่ากันไปแต่สิ่งที่ประชาชนคาดหวังมากที่สุดก็คือว่า
หลังการเลือกตั้งครั้งนี้ บ้านเมืองจะต้องสงบและเดินหน้าบริหารประเทศได้
ทำไมคนจึงคิดอย่างนี้ครับก็เพราะว่า
ในรอบสิบปีโดยประมาณสิบปีที่ผ่านมา สถานะการเมืองบ้านเรา
อยู่ในภาวะที่ว่า ผู้ชนะบริหารไม่ได้เพราะผู้แพ้ไม่ยอม
แล้วลากการเมืองออกมาต่อสู้กันกลางถนนบ้านเมืองติดลมวุ่นวาย
บ้านเมืองติดกับดักไปไหนไม่รอด ฉะนั้นคราวนี้เขาก็อยากจะเห็นว่า
เลือกตั้งกันแล้ว ผู้ชนะบริหารประเทศได้
อย่างราบรื่น ผู้แพ้นั่งคอยแล้วก็รอตรวจสอบ
ครบเทอมมาสู้กันใหม่ นี่เป็นสิ่งที่ประชาชนคาดหวังนะครับ
ใครแพ้ใครชนะว่ากันไปตามคันลองแต่ว่า คนชนะจะต้องบริหารประเทศได้
และคนแพ้ จะต้องยอม ในการที่จะนั่งรอและเป็นฝ่ายตรวจสอบครับ
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป